สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
โอเคฮะเสียงปกติเนาะบางคนไม่เผลอลงรูปตัวเองเข้าโรงพยาบาล
ทุกคนก็ตกใจกันหมดพี่มดคือเมื่อวานเนี้ย
คือทำงานเสร็จปุ๊บรู้สึกเสียงไม่ไหวที่แบบนอนไปอย่างนี้นั่นน่ะ
ตอนแรกหนูเข้าใจว่าแบบพี่ใช้เสียงเยอะหรือเปล่า

ทอมซิมอักเสบได้เยอะแม้ถ้าคุณไม่เคยอักเสบมาก่อนเลย
ออกกำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง มันไม่ได้มีไข้ กลางแจ้งใช่ไหม คะ
ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะแต่มันก็จะแบบว่าเหมือนถ้าสมมุติภาษาชาวบ้านคือ
หวัดลงคอป่ะ เสียงมัน เหมือนเสียงมันแบบเปลี่ยน เหมือนเป็นภูมิแพ้อะไรอย่าง
พี่เป็นคนที่กลัวไงนิดนึงพี่ก็เข้าโรงพยาบาลแล้วแบบว่า
ปรากฏหมอบอกโอ้โหคุณถ้ามุติไม่รักษาอย่างเงี้ยก็ต้องไปให้ยาฆ่าเชื้อคืนนึง
อันนี้ให้ยาฆ่าเชื้อมา ให้ยาฆ่าเชื้อ ก็ยาฆ่าเชื้อ แบบเหมือน มัน เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพ่น ยาอย่างนี้ป่ะคะ อ๋อฉีดเอา ต้อง ฉีดเข้าเส้นเลือด
ทำไมอย่างนั้นล่ะเขาบอกใครถูกหวยงวดนี้ถือว่าโชคดีมาก
เอ๊ะวันนี้กองสลากพัดกับดาราเงียบอยู่นะวันนี้
กองสลากพักมีแล้วลูกแต่อ๋อแต่ดาราไป ดาราเงียบอยู่นะที่ออกมารุ่มรุ่มรุ่ม
อย่าพึ่งสิก็ทัวร์ทัวร์เยอะอยู่ลูกเขาบอกเอ๊ะทำไมดาราถูก
แล้วคนธรรมดาใช่ไหมล่ะแต่ก็เนี่ยเทียบให้เห็นคุณผู้ชมลองดู
รางวัลที่หนึ่งงวดนี้กับงวดที่แล้วสิบหกตุลาคมค่ะ
ตัวเดียวเท่านั้น เลขหน้าตัวเดียวเท่านั้น
ประวัติศาสตร์ชาติลาหูย้ายหรือเปล่า

หรือเสาห้าหรือเปล่า ไม่มีเลยค่ะ แต่พี่บอกเลขแปดไง มีเลขศูนย์ เออแต่อยากรู้เลยว่าคนที่ถูกนี่เขาเลือกยังไงหรือว่าเลือกเลือกแค่เลขท้ายหรือว่าเลือกทั้งหมดไม่มีเลยจริง คนก็แบบ เดี๋ยวดูข่าว
ว่ามีมีคน เดี๋ยวคอยดูนะ มินว่างวดสิบหกพฤศจิกายนน่ะคนก็จะลองมาสลับเลขหน้าเลขหลังอะไรของแบบงวดนี้ เปลี่ยนกันนิดเดียวอะไร ดาราจะลงละถูกสิบกว่าใบยี่สิบงวดนี้เงียบ ก็ดูเอาจริงๆเขาบอกว่าถ้าสมมติเลขเนี่ยที่คนเขาพูดถึงกันเนี่ย นะฮะออกรางวัลเซียนหวยที่สมหวัง

ที่ออกในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ย
เนาะเอาเราย้อนกลับไป

นี่มันเป็นข่าวใหญ่ของประเทศไทยนะคะ
เก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หกก็เปลี่ยนจากเก้า

คราวนี้พญานาคเอ่ยศักดิ์สิทธิ์เอ่ย

แต่ว่าคือมิ้นเห็นหลายงวดแล้วช่วงหลังมาเนี่ย
ทุกเลขที่อั้นคือเลขที่ไม่ออก

เป็นเลขที่เราหาไม่ได้ เออเลขที่หา

เขาว่างั้นแต่ก็ต้องดูว่ามีจริงหรือเปล่า
ยังไงก็ต้องมีคนถูกอยู่ดีในทุกงวดอยู่แล้ว
เพราะมันต้องมีอยู่แล้วลูก๑ล้านใบมีคนถูก๑ใบ

ที่มีเหลือเท่าไหร่เขาซื้อหมดนะ
ก็เหมือนกับว่าอยู่ในมือเขาเลขทุกเลขอยู่ในมือเขา
ถ้าอยู่ที่ว่าอันนี้แหละต้องใช้มูเตลู
ว่าไอ้ตัวอ้าวเพราะเขาไปเหมาจากแม่พ่อค้าแม่ค้าหมด

หรือเข้าไปเหมามาเลยว่าใครได้เท่าไหร่ใครมีเท่าไหร่

เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเรามูไปอะ

ก็ใช่แล้วแต่งวดไหนเจ๊งไม่เจ๊งไง

ที่แบบว่าเนื่องจากเขาตุนไว้เยอะถูกต้องไหม
แต่หลายคนบอกหาเลขเจ็ดศูนย์ไม่เจอ

ใช่ก็เลขท้ายสองตัวมันออก ด่าไม่ได้ค่ะ
มันตามนั้นค่ะเขาบอกว่าหมดคำจะด่าค่ะ

ไม่มีแปดลาหูมันยังไม่ย้าย
ต้องรอ ต้องรอหลังจาก ย้ายวันที่แปด
ใครโชคดีถูกรางวัลงวดนี้ก็ยินดีด้วยค่ะ
แหม หนาวเลยยังไม่หนาวเลย

ทางกองสลากก็ยืนยันว่าไม่มีการล็อก

เพราะว่าหลายคนก็เขียนเอ๊ะมีการล็อกหรือเปล่า ยุติธรรม
แต่เขาก็ถึงถามไงว่า

คนที่เขาไปรับซื้อกี่ใบแต่อย่างพวกเราเป็นเป็นรายย่อยอย่างเงี้ย
เต็มที่เราก็ซื้อสิบใบยี่สิบใบเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะถูกเนี่ย
ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์เดียวอะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่กำลังจะบอกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อยี่สิบใบ
ถ้ามุติคุณจะถูกเนี่ยคือหนึ่งในล้านอะใช่
คือคนที่ถูกนี่ถึงบอกว่าใช้ดวงเยอะไง แต่อันนี้แหละ แต้มบุญเนอะ
ถ้าใช้คำว่าแต้มบุญแต้มบุญในแบบภาษามูเตลูอะ
อันนี้แหละคือแต้มบุญจริง ดวงใครดวงมันจริงอันนี้

ถูกเลยในชีวิตอะ ซื้อไหมไม่ค่อยซื้ออยู่แล้ว
ถ้าส่วนใหญ่ลูกให้ลูกน้องซื้อแล้วแจกลูกน้องไง

ดวงอย่างแม่ไม่ใช่ไม่แบบได้อะไรสบายไม่ต้องทนทุกข์ทรมานก่อน

คือแบบเพิ่งออกจากโรงพยาบาลพี่ต้นหนูขอเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็มา
แต่เขาบอกเออแล้วเดี๋ยวเขาดูปุ๊บเออทำไมมาจัดข่าวใส่ไข่ไว้
โอเคต่อกันเนอะวันนี้ครูแบมแบม
ใช่ค่ะคุณครูแบมแบมก็ถือว่าเป็นสาวไทยเพียงรายเดียวนะคะ
ที่เสียชีวิตในโศกนาฏกรรมที่อีเทวอนประเทศเกาหลีใต้ค่ะ
ทีนี้วันนี้ก็มีการประสานงานเรื่องของการที่จะนำศพนะคะ
นำร่างของคุณแบมแบมเนี่ยกลับมาประเทศไทยค่ะ
ก็คาดการณ์ว่าน่าจะใช้เวลาสักประมาณ สามถึงสี่ วันหลังจากนี้นะคะ
คือคุณครูแบมแบมเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดปี ก็เป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เองก็เลยออกมาช่วยเหลือในเรื่องนี้
ก็มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งที่จะช่วยเหลือ
เนื่องจากว่าตอนแรกที่เราคุยกันคือมันมีค่าใช้จ่าย
เรื่องของการที่จะนำร่างกลับมาที่ประเทศไทย
อยู่ที่ประมาณสักสี่แสนบาทนะคะ
แล้วก็ครอบครัวเนี่ยตอนแรกเลยก็คือมีเงินเพียงแค่หนึ่งแสนบาทเท่านั้นนะคะ
ล่าสุดเนี่ยค่ะแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะก็มีการเปิดเผย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิตจะเดินทางไปเกาหลี
เคยทำงานอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
แล้วก็มีการเข้าระบบประกันสังคม
ก่อนที่จะลาออกไปเพื่อที่จะเดินทางไปศึกษา
ทางด้านภาษานะคะที่ประเทศเกาหลี
เนื่องจากว่าระบบประกันสังคมยังคุ้มครองอยู่
ก็จะมีเงินช่วยเหลือในส่วนนี้เนี่ยประมาณสักหกหมื่นกว่าบาทนะคะ

ทางด้านเพื่อนแล้วก็ญาติคนสนิทของผู้เสียชีวิต
ก็บอกว่าทางสถานทูตไทยประจำกรุงโชว์เนี่ย
แจ้งมาว่ารัฐบาลเกาหลีใต้มีเงินเยียวยา
ให้ผู้เสียชีวิตประมาณหกแสนบาท
แล้วก็เงินเกี่ยวกับการจัดการศพอีกประมาณ สี่แสนบาท
รวมแล้วเนี่ยนะคะก็หนึ่งล้านกว่าบาท
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่เกาหลีใต้
แล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการด้านเอกสาร
คาดว่าประมาณอีกสัก สามถึงสี่ วันเนี่ยค่ะ
ถึงจะสามารถนำศพกลับมาที่ประเทศไทยได้
คุณพ่อของผู้เสียชีวิตค่ะอันนี้
ก็เปิดเผยครั้งแรกเลยบอกว่า

ต้องมีค่าใช้จ่ายในการนำศพลูกสาวกลับมาที่ประเทศไทย

แล้วก็เตรียมที่จะไปหยิบยืมเงินจากญาติญาติ

พื่อที่จะให้ลูกไปเรียนภาษาอีกตัวคุณพ่อเองเขาก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำอย่างไร

ด้านนายกรัฐมนตรีของเกาหลีใต้เองก็มีการเปิดเผยรัฐบาล
มีโครงการจะเยียวยาจิตใจเหยื่อโศกนาฏกรรมอิเทวอน
ทั้งครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะอัปเดตล่าสุดก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบหก คนด้วยกัน
ผู้บาดเจ็บรวมไปถึงผู้ที่ได้รับฟังข่าว
พร้อมกับ เสนอช่วยค่าใช้จ่ายในงานศพสูงถึง สิบห้า ล้านวอน
ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่แสนนิดนะคะ
สำหรับผู้ที่เสียชีวิตโดยทางรัฐบาลมีการดำเนินการจับคู่
ครอบครัวที่เสียชีวิตแบบหนึ่งต่อหนึ่งกับเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
เพื่อที่จะให้ได้รับการสนับสนุนของรัฐ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่รัฐเองก็จะถูกส่งไปยังสถานที่เก็บร่างของผู้เสียชีวิตทั้ง สามสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ

ค่ารักษาพยาบาลสำหรับผู้บาดเจ็บก็จะได้รับการคุ้มครองผ่านบริการประกันสุขภาพแห่งชาติ
แล้วก็ผู้ที่อยู่ในภาวะวิกฤตจะถูกจับคู่กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เพื่อให้การจัดการสิ่งต่างได้ง่ายขึ้น
ตอนนี้ทางรัฐบาลเกาหลีเองเขาก็มีการประกาศไว้อะไร
เจ็ดกันด้วยกันนะคะก็จะไปถึงวันเสาร์
ที่ห้าพฤศจิกายนนี้นะคะ
การจัดงานต่างในเกาหลีตอนนี้ก็คืองดหมด
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน สถานศึกษาค่ะ ใช่
หรือว่าแบบแม้กระทั่งคอนเสิร์ตงานกิจกรรมทั้งหมดงดหมด คือ
งานแคนเซิลไปเยอะมากทั้งงานทีวีงานอีเวนต์ทุกอย่าง

ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง
เขาก็พยายามที่จะเร่งสืบหาสาเหตุล่ะ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร
เจ้าหน้าที่หละหลวมเกินไปที่จะแบบว่าดูแล
คือส่วนใหญ่ก็คนอาจจะไปป้องกันในเรื่องของยาเสพติด
เจ้าหน้าที่อาจจะไปแบบว่ากวดขันในเรื่องนั้น
แต่เรื่องของจำนวนคนหรือว่าพื้นที่ที่แออัด
อาจจะหละหลวมหรือเปล่าสำหรับเรื่องนี้
คือพอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเขาบอกว่าหลายพื้นที่ในประเทศ
ที่มีจัดอีเวนต์เหมือนกันจัดกำลังเจ้าหน้าที่แบบเต็มเลยอะค่ะ

ดูฟังแล้วแบบว่า แรงอะ
เป็นแบบว่าปีนี้เป็นฮาโลวีนที่แรงพอสมควรนะ

เอาจริงแล้วเนี่ยเนาะ

เพราะจริงจะเล่าให้ฟังว่าเพื่อนตัวเองไปอยู่ในนั้นด้วย

เพื่อนพี่ไปดูเพื่อนพี่ก็แบบว่า
เหมือนสไตล์สายเที่ยวกันทั้งหลายเนี่ย
ก็ไปบอกพี่มดเชื่อไหมว่าถ้าสมมุตินะ
ผมเดินเข้าไปพี่มดก็ต้องอ่านข่าวศพผม

อีกกลุ่มหนึ่งคือตามผับมันจะมีสองชั้นถูกต้องไหม

เขาเขาบอกเห็นเดินออกก็ไม่ได้เดินเข้าก็ไม่ได้

บอกพี่ผมมาโชคดีที่ผมไปก่อนเวลา
แล้วปุ๊บอยู่ดีก็เปลี่ยนเส้นทางว่า

แต่ข้อดีของคนไทยเวลาเห็นคนเยอะๆปุ๊บเป็นไง ถอยก่อนแล้วเดี๋ยวสักพักค่อยมา อันนี้คือคนอันนี้คือนิสัย ถอย อืม
ว่าเฮ้ยแล้วทำไมว่ะทำไมแกถึงไม่รู้ว่ะพี่แต่ผมรู้สึกว่า
อยู่ดีอยากไปเดินช้อปปิ้งนั้นก่อนเพราะว่างาน
เขาจัดตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มแล้ววันนั้นมันตรงกับวันเสาร์
ช็อปเอ็มก็จะปิดเที่ยงคืนไง อ่าเลยรีบไปก่อน เขาก็เลยไป
พวกเราก็เป็นถ้าสมมุติคนเยอะเราก็ต้องหาอะไรกินแถวนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปอันนี้คือพวกเราถูกต้องไหม

เบียดเข้าไปไหวแล้วต้องมานั่งอ่านข่าวเพื่อนตัวเองนี่แบบ หนักเนาะ โอเคไปเคารพมันยาก

ปีเนอะค่ะเรื่องลุงจรูนกับเอออะไรนะ

จริงแล้วมันจบตั้งแต่สารตัดสินแล้วเนี่ยค่ะว่าให้ลุงจรูนชนะคดี
แต่ว่าครูปรีชาเขาทิ้งท้ายไว้ว่าความจริงก็คือความจริง
ยังไม่จบเขาบอกว่ายังไม่จบ
ปรากฏทนายตั้มลุงจรูนเช็คบินครูปีชากับ
เหมือนกันว่าเอาละลั่นว่าได้เวลาแล้วได้เวลารับกรรมแล้ว
คือเอาง่ายวันนี้ทนายตั้มสิทธา

ทีมงานทนายประชาชนขนาดเดินทางไปศาลกาญจนบุรี
พร้อมระบุว่าครูปีชานะถอนแล้ว
แต่ลุงจรูนไม่มีวันหยุดเขาว่าอย่างนั้น
หลังจากที่ครูปีชาเนี่ยเขาฟ้องครูลุงจรูน
ยักยอกทรัพย์หรือรับของโจร
คดีถึงที่สุดยกฟ้องตลอดทั้งสามสาร
วันนี้ครูปีชามาสารที่จังหวัดกาญจนบุรีฮะ
เพื่อมาถอนฟ้องคดีแพ่งออกจากศาล ครบหมดแล้วแล้วก็เรียกว่าได้เต็มปากว่าแพ้
แบบเจาะไข่แดงไม่แตก แสดงว่าคนที่แพ้คือ ครูปีชา ลุงจรูนคือเจ้าของเงินทั้งหมด สามสิบล้านป่ะตอนนั้นเท่าไหร่แองจี้
ถึงเวลาที่กว่าจะได้ใช้งานนานเหมือนกัน
ใช่กี่ปีห้าปีได้ไหม ก็ตั้งแต่เราเปิดช่องใหม่
ฮะเปิดช่องใหม่ใหม่มีเรื่องอะไร

อันนี้ห้าปี อันนี้ห้าปีใช่ค่ะ

เพราะคดีแพ่งเนี่ยจำเป็นจะถือข้อเท็จจริง
เขาว่างั้น ตามที่ปรากฏในคำพิพากษาส่วนอาญา
คือคดีสารตัดสินคดีถึงที่สุดแล้วว่า

เพราะฉะนั้นนะคะถึงเวลาเช็คบินแล้วก็รับกรรมยังไงล่ะครับ
คือส่วนใหญ่คดีแพ่งเขาจะรอคดีอาญา
ที่มันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันตัดสินก่อน
พออายาตัดสินเสร็จปุ๊บค่อยมาดูทางแพ่งว่า

เพราะว่าสารตัดสินแล้วว่าคุณไม่ใช่อะไรอย่างนี้
อะ ต่อกันหน่อยเรื่องต่างชาติครอบครองที่ดิน
ไม่จบไม่สิ้นสักทีเมื่อวานเทรนด์ทวิตก็ยังขึ้นอยู่เนาะ
ไอ้ประเด็นขายชาติอะใช่ป่ะคะ
วันนี้วันนี้วันอังคารใช่ไหมคะประชุมคอรมอ
นักข่าวก็ยังคงไปรอแหละรอนายก

ตั้งแต่พ้นจากแปดปีมาคุณไล่นับสิ
ว่านายกปกตินายกจะตอบเรื่องการเมือง

ถามมาแองจี้เธอดูสิข่าวอะ
แต่ตอนนี้ถามตั้งแต่วันที่ตัดสินมาว่าโอเค

เคยได้ยินนายกตอบเรื่องการเมืองไหมล่ะ

เหมือนหลังจากที่เขาใช้คำว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่

ลงพื้นที่เน้นทำงานแล้วก็พูดน้อยลง
พูดน้อยมากนึกออกแบบพูดน้อยจนแบบ
อะอย่างเช่นยุบสภาหรือเปล่าวันที่ยี่สิบสี่

แต่เขาบอกคุณอนุทินก็บอกอ๋อมันเป็นอำนาจนายกนะ
ป้อมก็ถามอยากรู้เหรอไปถามนายก

สุราเก้าหน้าก็มีข่าวว่าโอเคละ
แต่แน่นอนรู้สึกสลาก้าวหน้าล้มไปแล้ว

ที่จะไปปลดล็อกสุราพื้นบ้านกับคราฟเบียร์แบบ

เขาบอกว่านายกถึงขั้นเรียบเร็วว่าเนี่ย

คือออกมาเป็นแบบว่าร่างกฎกระทรวง

ไม่ใช่แต่นายกไม่ตอบเรื่องการเมืองเลย

ก็พูดไปก็ไม่ได้ประโยชน์ไงพูดเรื่องประเทศชาติ
วันนี้ก็เห็นเขาก็เริ่มมีประกาศออกมาให้โรงเรียนเตรียมหยุด
เขามีการซ้อมเส้นทางใช่
คือวันนี้ค่ะมีประชุมคอรมอใช่ไหมคะ
ซึ่งนายอนุชานาคาสัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ก็มีการขอเข้าพบนายกรัฐมนตรีก่อนด้วย

ซึ่งผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าถามนายกนะ
อาหารที่เราในฐานะเจ้าภาพที่จะเอาไปเลี้ยงผู้นำเขตเศรษฐกิจทั้ง ยี่สิบเอ็ด ประเทศเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง ตอบ นายกบอกว่า ก็อร่อยดี ตอบไหม อู้ตอบ
ฮะ ก็ถามว่าอาหารเป็นยังไงบ้างที่จะเอาไปเลี้ยงผู้นำเขตเศรษฐกิจ ยี่สิบเอ็ด ประเทศ
นายกบอกก็อร่อยดี แล้วก็เลยถามเห็นนายกตอบคำถามหนึ่งเลยแบบว่า ท่านทดลองแล้ว
ถามต่อเออถามต่อขอถามต่อหน่อย
แล้วในการประชุมคอรมอลจะมีการทบทวนร่างกฎกระทรวง
เรื่องที่อนุญาตให้ต่างชาติเข้ามาถือครองที่ดินไหม
ตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนเนี่ย
นายกโบกมือค่ะ ไม่รู้ว่าการโบกมือนี้คือปฏิเสธว่าไม่มี ไปเลย
ไม่มีการพิจารณาหรือไม่ตอบ หรืออะไรแต่คือนายกอะโบกมือ
แล้วก็เดินเข้าห้องประชุมตึกสันติ ไมตรีไปเลยนะคะ อืม
ทีนี้เราก็เลยไปดูข้อมูลเรื่องการถือครองห้องชุด
จากต่างชาติกันหน่อยเพราะจริงแล้วต่างชาติสามารถมาซื้อได้
ก็คือคอนโดใช่ไหมคะ ใช่ คอนโดซื้อได้แต่ซื้อซื้อที่ดินไม่ได้
ก็เลยไปดูหน่อยว่าเอ๊ะไอ้นโยบายที่ให้ต่างชาติมาซื้อคอนโดได้เนี่ย
เรื่องของตัวเลขเม็ดเงินมันมากน้อยขนาดไหนมันเติบโตดีไหม
เผื่อว่าถ้ามันดีเนี่ยที่ดินมันอาจจะดีขึ้น

ก็เลยไปถามคุณวิชัยวิรัตกภัณฑ์นะคะ
ผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วก็รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย
บอกว่าจากการที่เปิดให้ต่างชาติสามารถมาซื้อคอนโด
ซื้อห้องชุดในไทยได้ในสัดส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่โครงการเนี่ย
เขาบอกว่าต่างชาติมาซื้อห้องชุดในไทยอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ
ถ้าดูตามข้อมูลครึ่งปีแรกของปีนี้ค่ะ

จำนวนตอนนี้ที่ต่างชาติซื้อไปคือ สี่พันสี่ร้อยสามสิบสาม ยูนิต
เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์เทียบกับปีที่แล้วช่วงเวลาเดียวกัน

ซึ่งเขาบอกว่าแล้วถ้าเทียบกัน
มูลค่าเรื่องของมูลค่าเงินการโอนกรรมสิทธิ์อาคาร
ก็คือคอนโดคนต่างชาติอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท
เพิ่มขึ้น เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเทียบกับปีที่แล้ว

แล้วสิบชาติที่เข้ามาซื้อคอนโดในบ้านเรามากที่สุด

จีนถูกต้องจีนจีนเนี่ยหมื่นกว่าล้านจีนแล้วก็อเมริกาค่ะอเมริกา
ใช่แล้วก็ฝรั่งเศสรัสเซียกัมพูชาที่๕

กัมพูชาที่ห้านะคะที่ประมาณแปดร้อยกว่าล้านเอ้ยเจ็ดร้อยกว่าล้าน
แล้วก็เป็นอังกฤษไต้หวันอินเดียออสเตรเลียแล้วก็เป็นเยอรมัน
ทำเลส่วนใหญ่ก็คือกรุงเทพชลบุรีสมุทรปราการเชียงใหม่ภูเก็ตประจวบระยองตราด

อินเดียก็เยอะอินเดียก็หกร้อยกว่าล้านนะคะ
ปีหนึ่งเขามีทัวร์จากอินเดียแบบร้านอาหาร
จริงอินเดียมาบ้านเราเยอะมากนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคือถ้าไปดูพวกบริษัท tech พวกสตาร์ทอัพในบ้านเรา

แบบใหญ่แบบเราเขาบอกว่าเป็นอาณา
เราเห็นมาตั้งแต่เด็กอะ
บอกอีกหน่อยคอยดูตึกล้างทั้งหลายที่มีตั้งแต่ปีสี่สิบมันจะมีมีตึกล้างตอนนี้เขาบอกเป็นของต่างชาติหมดเลยนะ
แต่ถ้าเกิดมันมีกำหนดเวลาดีไหมหมายความว่า
อย่างอย่างของประเทศลาวอะ

เขาบอกว่าทุกหนึ่งกิโลอะลูก
กิโลจากตรงตรงขอบขอบของเขาไป

วิ่งจากเอ่อเขาเรียกว่าอะไรที่ฉันเล่าให้เธอฟัง
แต่เขาทำเส้นทาง คุณหมิงหรืออะไรนะ
ไม่ใช่เรียกว่าอะไร เขาวิ่งจากคุณหมิงมั้ง วิ่งคุณคุณหมิงมาเวียงจันทร์ สายไหมเส้นทางสายไหมเหรอ อืม แต่จริงๆเท่าที่ดูเหมือนเหมือนช่วงช่วงตั้งแต่ ก่อนโควิดจนช่วงหลังโควิด

ทำเส้นทางผ่านตรงเนี้ยเยอะมากนะคะจีนอะ สร้างสร้างสร้างสร้างสร้างเยอะมากแล้วเขาก็จะมีที่ดินอะ ทุกอัน
ทุกที่ที่เขาไปอะ อืมเขาทำเส้นทาง

กิโลหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลก็คือในที่สุดแล้วเขาก็ขยายประเทศเขาไง
ตอนนี้เขาก็แชร์กันเรื่องนี้นะคุณแม่ที่เรื่องเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่จะ
ภาคเหนือภาคอะไรที่จะเชื่อมต่อกัน ตอนนั้นเราไม่ได้ทำลูกเราไม่ได้ทำในตอนปีนู้น
เราไม่ได้ทำเอาไว้เพราะตอนนั้นเราก็คิดว่าโอเคมันเราน่าจะทำไปรับไว้ตรงเชียงรายหนึ่ง
แต่ขนาดนี้รัฐบาลเขาก็คิดว่าโอเคแหละมันน่าจะมีตรงหนองคาย

เพราะอย่างน้อยเขาก็พูดว่าเนี่ย
พี่น้องที่ขายก๋วยเตี๋ยว

เป็นจังหวัดที่ทำเส้นก๋วยเตี๋ยวอร่อย
หรือแบบสุโขทัยพิศนุโลกเราต้องไปกินก๋วยเตี๋ยว
อย่างน้อย ห้อยขาอะ เธอคิดออกแต่วันเนี้ยเรารู้แต่ว่าเมืองรองเมืองรองเราโปรโมทเมืองรองเมืองรอง สุโขทัย เออ ห้อยขา
ถ้าสมมุติมันมีการโลจิสติกพวกนี้มันมีการขนส่งเพิ่มขึ้นทุกคนจะลืมตาอ้าปาก

อย่างเช่นเขาบอกว่าถ้าคุณอยู่ที่ สระบุรีคุณขับรถเข้ามาคุณนั่งรถไฟความเร็วสูง
จากสระบุรีเข้ามาในกรุงเทพ ยี่สิบสามสิบ แบบเดียวอะ
นาทีน้อยกว่าเราติดตรงทางขึ้นทางด่วนอีก
จริง โอ้โหแต่ว่าโปรเจกต์ต้องอีกยาว
อีกไกลลูกลูกหนูโตลูกหนูทำงานแล้ว หลังจากนี้คือลูกหนูต้องทำงานแล้ว

แต่แต่เห็นแผนเขาไว้ไปปีสองห้าแปดศูนย์นะ
ค่ะสองห้าแปดศูนย์ปีนี้หกห้านี่รูปรถเมย์สิบห้าปีแล้ว โตแล้วล่ะ

กำลังหล่อเลยล่ะอย่างนั้นอะคิดดู ตอนนั้นฉันคงเป็นป้าอู้ทำไมหนูหล่ออย่างนี้ลูก
มันจะมีเฟสหนึ่งถึงสองห้าเจ็ดห้าแล้วก็อีกเฟสหนึ่งคือสองห้าแปดศูนย์
ใช่ไหมล่ะหรือแบบว่าวันนี้เราอยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยวผักหวานที่อายุทยา
มันก็แบบว่า ไม่รู้นะถ้าสมมุติมันทำเสร็จได้จริงประเทศไทยของเรา
ทุกคนที่วันนี้คุณอยู่บ้านของคุณเองคุณก็ไม่ต้องจากจากบ้านมาไกลถูกต้องปะล่ะ
เขาบอกกรุงเทพหนองคายสามชั่วโมงอะ เราขับรถไปนั่งรอสนามบินกว่าจะบินอะกี่ชั่วโมง
ใช่มันก็ดีจริงคือถ้ามันทั่วถึงกันได้ขนาดนั้นมันก็จริง
แต่ก็คือความฝันของเราไงแต่เราก็ต้องแบบว่าลองดูว่าเป็นยังไงต่อว่ามันก็ดาบสองคมเหมือนกันนะ
มันก็เหมือนกับยายาเวลาเรากินเราหายแต่เราไม่รู้เอฟเฟคระยะยาวเป็นยังไง
ก็เลยบอกว่าถ้าสมมุติการถือครองที่ดินวันนี้มันก็น่าจะตอบโจทย์อีกสิ่งหนึ่งว่า
รุ่นลูกรุ่นหลานอะยังไม่มีปัญญาซื้อที่ดินกันเลยแล้ววันหนึ่งเราจะต้องไปเช่าที่ดินต่างประเทศหรือเปล่า
หรือถ้าในขณะเดียวกันวันหนึ่งวันนี้เราให้ต่างชาติเขาเข้ามาซื้อที่ดิน
เขามากินข้าวเราเขามาใช้แรงงานก่อสร้างเราเขามาใช้กระเบื้องทรายอิดปูนในการสร้างของเขา
ก็เป็นเงินที่เราเข้าประเทศหรือเขามาซื้อที่เราก็จะมีเงินในประเทศเราที่หมุนเวียนมากขึ้นหรือเปล่า

มองว่าเป็นการนี่แบบว่าเพื่อภาษีไงถ้าเกิดเขามาลงทุนก็ได้ได้ภาษี
ก็ได้ภาษีเพิ่มประเทศไทยของเราก็จะต้องหาเงินอย่าลืมว่าเรามีหนี้เยอะนะ อืม
แต่ที่มันไม่เท่าเทียมกันที่เขาวิเคราะห์ก็คือเรื่องของค่าแรงแล้วก็อัตราแรกเปลี่ยนเงินแม่
นึกออกปะอย่างเขาสมมุติถ้าเกิดสี่สิบล้านบาทถ้าเกิดตีเป็นเงินหยวนก็อาจจะแค่สิบแค่
ก็ใช่ไงก็เมื่อวานที่ฉันอธิบายให้ฟังไงว่า สี่สิบล้านบาทเท่ากับเขาอะถือแค่หนึ่งล้าน ยู เอส เมื่อวานพี่มด อธิบาย
ถูกต้องไหมเขาก็มีเงินที่มาซื้อบ้านเราได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องดูว่ากี่ปี
ตอนสมัยปีถ้าสมมุติจะไปเทียบแล้วลองไปไปเขาใช้คำว่าอะไรนะถอดบทเรียนเหรอ ถอดบทเรียนปีสี่ห้าสี่ ถอดบทเรียน
นี่หลายคนบอกว่าจะสร้างอย่างอื่นเอาถนนพระรามสองให้เสร็จก่อนได้ไหม

คุณมดดามบอกว่ารอลูกคุณรถเมย์อาจจะได้ใช้
คนดูอาจจะคิดยากทำไมไม่เปรียบเทียบว่า

จริงเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้คิดกว่าลูกคุณรถเมย์โตกว่าอีกสิบห้าปีอย่างนี้

พี่มดจะทำอะไรอะตอนนั้นพี่มดเคยคิดไหมว่าตอนนั้นจะทำอะไรอยู่

หรอปิดวาจาอย่างนี้ไหม

เอาง่ายหนุ่มสุดทนนอนไม่ได้ครับ

วัดวัดเนี่ยแทนที่จะเป็นเสียงสวดมนต์เสียงละครัง

แบบว่าสวดมนต์กันเสียงดังสวดศพกันเสียงดังหันลำโพงไม่ถูกต้องปรากฏว่าเขาบอกอันนี้ทนไม่ไหวจริงเปิดเพลงวัดเปิดเพลงเสียงดังตอนตีสี่
ไปบอกเจอหลวงพี่เนี่ยเดือดกลับเลยไปดูคลิปสักนิดหนึ่งฮะ
มีคำถามคือคือมันมันต้องเปิดเบสดังเพื่อปลุกพระหรือยังไง
ก็แล้วแต่ แล้วแต่เพราะพระมันหลายคน พระหลายคนบางคนหูตึง
บางคนหูหนวกบางคนเฉยบางคนไม่ยอมรับรู้
ผมเพิ่งทำงานเสร็จใหม่ๆอย่างเงี้ยแล้วพอจะนอนแล้วเบสมันดังมันกระเทือน
ไม่ดีกระจกทำไม่ดี แน่นเกินไปหรือหลวมเกินไป อ้าวลองไหมนี่ก็ก่อสร้างเอ้ยเอ้ย
ผมซื้อหูฟังให้ไหม กูจบก่อสร้างมาเหมือนกัน เอาไหมเล่า
ผมซื้อหูฟังให้ไหม เอาไหมเอาไหมว่ากระจกที่ใส่เนี่ยคุณภาพขนาดไหน
ไปตีระฆังก็ได้ไหมไปปลุกที่หอก็ได้ไหม เฮ้ยมาหาเรื่องแบบนี้
ท่านผู้ชมฮะ คือเบสอะมันก็ตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บ มัน ตืบ มันตืบ
ข้างบ้านมันถึง บางทีก็จำเป็นด้วยเหรอที่วัดจะต้องเปิดเพลงขนาดเนี้ย อืม
เป็นเพลงแบบไหนนะคะเนี่ย ฟังอีกสักนิดนึงวันนี้เขาลองไปเปิดดู
ก็ยอมกลับไปดีๆเนาะใช่ไหม ในวัด คือเพลงไม่ได้เป็นจังหวะแรง
เขาก็บอกว่าบางทีเนี่ยพระก็หูตึงพระก็หูหนวกเมื่อกี้ได้ยินไหม
ปลุกไม่ตื่นบ้างปลุกไม่ตื่นบ้างแถวบ้านเธอเปิดไหมแองจี้
มีงานบุญอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่งานบุญก็ไม่ได้นะ
เพราะว่าผิดกฎศิลป์แต่เขาเสียงตามสายตอนตีสี่เหรอ
อย่างนี้พระเกินไปอันนี้ขอพูดจากใจเลยนะ
ถ้าเกินไปเขาบอกว่าทำไมต้องเปิดเพลงเบสดัง
ปลูกพักหรือยังไงก่อนที่พระที่นั่งอยู่จะบอกว่า
ก็แล้วแต่เพราะพระบางรูปเนี่ยหูตึง นะฮะ

มันทำให้กระจกที่บ้านอะสะเทือน มันสะเทือน อ๋อมันกระแทก
กระจกไม่ดีหรือเปล่ากระจกไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่า
นั่นคือคำถามที่พระถามกลับมาก่อนหลวงพี่ก็ขึ้นเสียงบอกว่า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

เปิดเพจดังทำไมบ้านอยู่ใกล้จนกระจกร้าวไปหมดแล้ว
ตนจึงสวนว่าเสียงแค่นี้จะล้าวได้ยังไง
ตนก็เป็นช่างก่อสร้างมาก่อนจากนั้นก็มีปากเสียงกัน
ต่อไปก็จะพยายามเตือนให้ช่างไฟเนี่ยเปิดเพลงไม่ดังมาก
ก็คือพระเขาก็บอกอย่างนั้นจะได้ไม่รบกวนชาวบ้านอีก
อันนี้ต้องไปดูนี่อีกไหมเรื่องการก่อสร้างอะ
ว่าที่อยู่อาศัยอยู่ใกล้วัดอยู่ใกล้อะไรอย่างนี้
เครื่องเขาก็แน่นอยู่ กระถิ่นใช่ไหมลูกส่วนมากที่วัดที่ อยู่อย่างเงี้ยแหละ

หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นบทสวดเจ้าแม่กวนอิมไหมแม่
เหมือนที่เขาขายกันตามรายการเราอะเนาะที่แบบว่าใช่ไหม

มันเป็นเหมือนทั้งชุดแล้วกดเอาอะเมื่อก่อน

ที่เมื่อก่อนเขาขายกันอะที่แบบมาขายในรายการอะ

ฟังเทศดีฟังธรรมะดีอะไรอย่างนี้

พอมันเป็นเสียงเพลงดูเป็นแนวเพลงทางโลกอะเนาะ

ไม่เก่าเมื่อปีที่แล้วยังมีอยู่เลยเนาะ
เป็นลำโพงแล้วก็ไม่ดูในรายการ

แต่มันหายไปแล้วเดี๋ยวต้องไปหาก่อนว่ามันคืออะไร

เออ เดี๋ยวไปดู

เยอะมาแบบเยอะเยอะเยอะมาก
คือหลายคนบอกว่ามันสมควรหรือเปล่ากับเหตุการณ์แบบนี้
มันผิดจัญญบันแพทย์หรือเปล่านะคะ
คนก็บอกว่ามันต้องเป็นเคสฉุกเฉินเท่านั้นหรือเปล่า

ให้คนดังกล่าวเขายินยอมแล้วหรือเปล่า

เพราะมันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
คือหลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ออกไปนะคะ
ก็เห็นว่าคุณหมอเขามีการออกมาชี้แจงผ่านทางคอมเมนต์ด้วยนะคะ

เปิดทิ้งไว้เพราะคิดว่าไม่เห็นคนไข้และการผ่าตัด
เป็นความผิดพลาดของผมเองที่ไม่ได้ระวังให้ดี
ผมกราบขออภัยทุกท่านด้วย

คือหลายคนก็มีการร้องเรียนผ่านไปยังแพทยสภานะคะ
ล่าสุดเลขาธิการแพทยสภานายแพทย์อิทธพรคณะเจริญ

เลขาธิการแพทยสภารับเรื่องร้องเรียนเรียบร้อยครับ
จะดำเนินการติดตามตรวจสอบตามข้อบังคับจริยะ
วิชาชีพเวชกรรมของเหตุการณ์ดังกล่าวต่อไป
หมอบอกว่าก็สามารถที่จะแจ้งอินบ็อกซ์มาได้ด้วยนะคะ

เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งกลับมาค่ะ
เอาละกลับมากันนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเรื่องของสถานการณ์โควิด

แล้วก็มีการสั่งการปิด

ต้องปิดให้บริการแบบกระทันหันกันเลยทีเดียว
เนื่องจากว่าพบผู้ติดเชื้อโควิดนะคะ
ที่เข้าไปใช้บริการสิบคน
คนเท่านั้นนะคะรัฐบาลจีนก็เลยแบบว่า
สั่งปิดแล้วก็ตรวจเช็คทุกอย่าง

แล้วก็กักบริเวณของคน
เข้าไปใช้บริการในวันนั้นด้วยนะคะ

พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สิบ รายนะคะ

ยังคงต้องอยู่ในสถานตักอากาศแห่งนี้
กว่าจะมีผลตรวจโควิดเป็นลบ

คือลูกค้าเนี่ยไม่สามารถออกมาจากรีสอร์ทได้

ผู้ที่เดินทางมาพักตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
ต้องตรวจโควิดสามครั้งในช่วงสามวัน
เนี่ยค่ะคือเขาปิดแล้วก็ตรวจเช็คเลย

โควิดเป็นศูนย์ใช่เพราะมาตรการของทางการจริง

ไม่ได้ตรวจพบคนที่ติดเชื้อโควิดมาเนี่ยสามเดือน

หลังจากพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สิบเอ็ด ราย

ทางการต้องล็อกดาวน์แล้วก็กักตัวประชาชน
รวมไปถึงพนักงานราว๑๕๐๐คนเอาไว้ข้างในนั้นนะคะ
เพื่อที่จะมีการคัดกรองแบบละเอียดยิบเลย

ที่พัดกระหน่ำฟิลิปปินส์ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
กำลังที่จะเคลื่อนตัวไปยังจีนตอนใต้
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดพายุฝนลมแรง
แล้วก็เป็นอุปสรรคในเรื่องของการดำเนินการ

แม้แต่คนเดียวตลอดสามเดือน
ก็เลยมีการเริ่มที่จะแบบว่าผ่อนปลนมาตรการต่าง
โดยเฉพาะเปิดเส้นทางค่ะ

แต่กลับว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่อยเพิ่มขึ้น
ก็เลยกลายเป็นสาเหตุที่ทำการที่จะแบบ
ต้องปิดแล้วก็มีการแบบ
ต้องไปดูเรื่องของมาตรการต่างใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ
ให้ประชาชนทุกคนตรวจโควิดเป็นเรื่องเป็นราวกันเลย

เนี่ยสิบคนสิบเอ็ดคนอย่างนี้พี่นึกออกไหม
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ามาตรการต่าง

แต่แค่เนี้ยเขาก็จำเป็นที่จะต้องแบบ
ขั้นเด็ดขาด มันยากไปป่ะ

เขาถึงล็อกดาวน์กันบ่อยถูกต้องไหม
แต่เขาเป็นประเทศแรกที่ยอดแบบลดลงมากที่สุด

เพราะว่าเขามาใช้มาตรการแบบขั้นเด็ดขาดทุกอย่าง
ไม่ว่าจะแบบหนึ่งคนสามคนห้าคน

ใครไปเที่ยวสะพานมอนกันบ้าง

เคยไปได้ไปถ่ายรูปกับเด็กไหมคะ

พี่ไปนี่พี่ชอบมากน้องคือ

ฉันไปกับป้อมวินิตกันตลอดเธอเมื่อก่อนเนี้ย
ตรงนี้ฉันลงเออแล้วนี่โรงแรมเพื่อนฉันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เธอ
ไปพักได้ไปโรงแรมเพื่อนของป้อมวินิต
จริงคือเมื่อก่อนไปไม่มีคนเลย

จะไปกราบหลวงพ่ออุตมะ

ใช่เพราะว่าสะพานนี้ชื่อว่าสะพานไม้อุตมานุสร

สะพานมอนจะดังในเรื่องของเด็ก

เขาจะขึ้นมาทำกิจกรรมบนสะพาน
เช่นกระโดดน้ำโชว์นักท่องเที่ยวบ้าง
หรือว่ามีการเนี่ยเอาหม้อเทินหัวมา

หรือว่าเป็นไกด์แนะนำเล่าประวัติว่าสะพานนี้เป็นมา
ยังไงแบบไหนเพื่อเป็นสีสันแล้วก็เป็นการหารายได้ด้วย

เพื่อไปถ่ายรูปไปดูน้องไปคุยกับน้องอย่างนี้เลย

เขาบอกว่าตอนนี้มันมีมาตรการออกมาว่า
เขาจะไม่ให้เด็กขึ้นมาทำกิจกรรมบนสะพานลอยแล้ว

คือทางนายกเทศมนตรีเทศบาลตะมนต์วังกะค่ะ

มันเป็นเรื่องที่มาจากที่ประชุมคณะอนุกรรมการจัดระเบียบชุมชน
ว่าควรที่จะจัดระเบียบสะพานมอนซะหน่อย
เด็กมะคุเทศเด็กปะแป้งเด็กเทินหัวหรือว่า
น้องที่ขึ้นไปทำกิจกรรมบนสะพานเนี่ย
เขามองว่าบางทีมันไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับนักท่องเที่ยว
คือคนที่ไปเพราะชอบก็มีคนที่ไม่ได้ชอบก็มีเหมือนกัน
ก็เลยอยากจะมีการจัดระเบียบแล้วเขาก็เป็นห่วง
กลัวว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาสังคม
เช่นเด็กมัวแต่มาทำกิจกรรมมาหาเงินมาเรียรายเงินตรงนี้
ไปเรียนหนังสือบ้างเป็นการหมั่วสุมอะไรยังไงกันบ้าง
แล้วมันก็มีเลยเถิดไปถึงขั้นเด็กบางคนถูกพ่อแม่บังคับ
ให้มาหาเงิน อืม เขาก็เลยพยายามตัดปัญหาด้วยกัน
งั้นไม่ให้มี อ่า ก็เป็นไปได้
แบบนั้นนะคะแล้วเด็กบางคนก็เป็นผู้หลบหนีเข้าเมือง
คือเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายด้วย เพราะว่ามันอยู่ติดพม่าไง

ใช่ซึ่งทางมูลนิธิวันสกายเขาก็ให้ข้อมูลเรื่องนี้ว่า
ก็คือมันมีเด็กที่ถูกหลอกจริง
คือแรกเด็กอาจจะมาทำกิจกรรมด้วยความสนุกสนาน

แต่มันมีขบวนการจริงที่มาหลอกเด็ก
เอาไปใช้แรงงานที่กรุงเทพอย่างนี้ค่ะ
เลยคิดว่างั้นตัดปัญหาตั้งแต่ต้นลมก็แล้วกัน อันนี้เห็นด้วย
ยกเลิกไปเลยนะคะแล้วก็ต้องมีการไปทำความเข้าใจ
กับน้องหนูก่อนว่าเออทำไมเราถึงไม่อยากอนุญาตให้มาทำแบบนี้

แล้วก็จะให้หามาตรการแก้ไขร่วมกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง
เช่นสมมุติถ้ามันจะมีการทำกิจกรรมแบบนี้จริง

ขึ้นทะเบียนดีว่าใครที่จะมาทำกิจกรรมวันนี้มันจะได้ตรวจสอบได้
ไม่มีการหลอกลวงไม่มีการค้าแรงงานเด็ก
กำหนดกิจกรรมกำหนดจุดเป็นโซนนิ่งให้บริการนักท่องเที่ยวที่เหมาะสมไปเลย
ใครอยากมาดูก็จะได้ไปดูที่จุดนี้รู้กัน
ส่วนใครที่ไม่ได้สนใจไม่ได้ชอบเรื่องนี้ก็ผ่านไป
ก็ถือว่าเป็นการจัดระเบียบทุกอย่างมันจะได้เข้าที่เข้าทางแล้วก็ตอบโจทย์ทุกคนมากขึ้น
เขาบอกว่ามะคุเทศน้อยหรือว่าน้องหนูที่มาทำกิจกรรมนี้ค่ะ
มันเกิดขึ้นปีห้าแปดหลังจากที่มีการเปิดสะพานที่เขาปิดซ่อมแซมไปก่อนหน้านั้น
ก็อย่างที่บอกว่ามีทั้งแบบเด็กมากระโดดน้ำโชว์
มาแบบให้ดอกไม้ขายดอกไม้ปะแป้งเอาหม้อเทินหัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เป็นสิ่งที่แบบเออเห็นแล้วก็มันรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่น
ที่อยากจะถ่ายลงถ่ายรูปเก็บเอาไว้อะไรอย่างนี้ค่ะ
บางคนเขาบอกเขาไปเพื่ออยากไปดูความน่ารักของน้องก็มี

ที่ฉันเล่าไงเมื่อก่อนไงที่ฉันไปเล่าในสามแซ่บนั่นแหละ
แล้วเขาบอกฉันต้องปีนรวดหนามจริงเธอ
ปีนรวดหนามเลยเหรอ แล้วพี่ปีนไปไหน เขาเป็นรวดหนามกั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่กลัวแบบไม่เด่นไม่ดังไง ถ้าพี่พูดนั่นคือไปมาน่าจะเป็นสิบปีแล้วมั้งสิบกว่า
พูดผิดที่ไหนแม่ชอบพูดเรื่องเก่าๆมันไปข้าง
ที่กับหนุ่มกัญชัยไม่เห็นจะกล้าพูดเลยแองจี้
เขาบอกเขาคลาสสิกแต่แม่ชอบพูดเรื่องเก่าๆนะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเข้าสู่แล้วตักตักน้ำใต้ท้องเรือ ไม่ตักแล้ว
คนบอกว่าพี่หนุ่มคลายตะขาบให้แองจี้ไปแล้ว
เวลาพี่หนุ่มไม่มาก็เป็นแองจี้
เหมือนกันอีตัวนี้แต่อีนี่อันตรายกว่า
ถ้าเจอแองจี้ตีให้ตายค่ะจริง
คุณวันนี้รัฐมนตรีติ๊กอิทธิพลคุณปลื้ม
นะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย
เขาโอเคละเรารู้ว่าแปดนี้คือวันรอยกระทง

เราจะต้องกลับมาเจอกับผู้คนหมู่มาก

แล้วก็บอกว่า ห้องพงห้องพักอะไรอะ

เริ่มเต็มแล้วโดยเฉพาะเชียงใหม่
ตอนนี้เขาบอกเริ่มลามไปที่สุโขทัย
อายุทยา
อะไรอย่างเงี้ย เริ่มเป็นการกระจายรายได้แล้ว

งดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

เมาไม่ลอยยังไง
ละเราก็ลนรงค์ว่าเมาไม่ลอย อ่าดื่มไม่ลอยไหม ฮะ เมาไม่ลอยไง
แต่ว่าดื่มได้แต่ห้ามเมาอย่างนี้หรอหรือไม่ถ้าดื่มก็ไม่ต้องลอยเลยดี
อย่าลืมนะตามผับตามบาร์ร้านร้านทุกร้าน

สถานเอ่ยหรือแบบจุดที่คนเข้ามาชื่นชมวัฒนธรรมอันนี้คือความร่วมมือว่าขอ ว่า
ดื่มไม่รณรงค์เมาไม่ลอยแล้วก็ งดดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่สาธารณะนะครับอืม ค่ะ
เชิญชวนแต่งกายด้วยผ้าไหมไทยอันนี้คนคงแต่งกันเยอะอยู่แล้ว
หรือผ้าท้องถิ่นนะฮะแล้วก็เพื่อชมการแสดงความวัฒนธรรม
เอาละงดเล่นดอกไม้เพลิงผู้ประทัด
เอาเฉพาะที่จัด แจงได้ เพราะอันนี้เห็น ด้วยก็ ก็พูดทุกปีเนาะ
พูดทุกปี แต่เมื่อก่อนรุ่นเราเด็กเขาต้องจุดกันเนอะ แต่ ใช่
เดี๋ยวนี้มันโลกมันเปลี่ยนไปไม่ได้จุดแล้ว แล้วนี่ใช่ป่ะคะ

ก็ยังเห็นมีรอยอยู่นะ

ไปตกคนใส่คนอื่นเขาหรือเปล่าอันนี้คือหนึ่งมันไปตกใส่คนอื่น
แล้วอีกอย่างต้องยืมแล้วไฟล์ททั้งหลายอะค่ะ
หลังจากที่หลายคนต้องยอมรับว่าสายการบินเป็นเกือบ

แล้วก็ดีใจเขาว่าตอนนี้ภาคเหนือเขาเต็มเกือบทุกไฟล์อะไรอย่างนี้
แล้วก็สังเกตว่าภาคเหนือเป็นสิบสิบไฟล์นะ

จะไปกระทบเส้นทางการบินหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ของงดปล่อยโคมในพื้นที่ใกล้
เฉพาะในพื้นที่ใกล้เส้นทางการบิน

เพราะว่าเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนอาจจะปล่อยได้เนอะแองจี้เนาะ

แต่เดี๋ยวนี้เชียงใหม่เองบ้านก็ติดติดติดติดกันหมดแล้วอะ

แล้วก็ระมัดระวังตัวเองจากมิจฉาชีพ

ระมัดระวังความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะฮะ

ใช้กระทงที่คำนึงถึงว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ขนมปังอะปลามันกินไม่ทันอยู่แล้ว
ปีหนึ่งแบบว่าขนมปังก็ปังกันทั้งปังจน

เปลี่ยนเป็นอะไรที่แบบว่ามันน้ำแข็ง

แล้วก็สักกระทงละครอบครัวพอแล้ว อืมจริงค่ะ

กิจกรรมในปีนี้เราคิดถึงว่ายังไงก็ต้องจัด

แต่ขนาดเดียวกันเวลา
ฝรั่งฝรั่งนักท่องเที่ยวเขากลับไปแล้วอะ
เขาลอยเอาไว้น้ำเราต้องใช้นะ

สมมุติน้ำเน่าคุณต้องคิดนะว่าเราเนี่ยแหละใช้

เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะทำกระทงอะไรก็แล้วแต่อันนี้เว

ไปพักสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวกลับมา
เซรั่มลดเลือนริ้วรอย

รับรางวัลเหรอลูกเหรอ อุ้ย เปลี่ยนวิกทุกวันเลยอะ
นางใช้ช่างแต่งหน้าแบบป้อมวินองวินิแต่งเลยนะ เลิศเนาะ

เขาก็มีหมดอะหนูเห็นเขาไปรับงาน
คือฉันเคยถามนางก็บอกพี่ตั้งแต่หนูโกนหัวผมมันก็ไม่ขึ้นแล้ว
คืออย่าลืมว่านางโกหกตั้งแต่เด็กนะ

เพราะฉะนั้นโอเคละนางก็เลยมันก็เป็นนางก็เลยได้ใส่วิก
มันเหมือนกับดารานางโชว์อะ
คนนั้นน่ะ ที่แบบไม่มีผมเห็นไหม
แล้วก็จะเปลี่ยนแต่งตัวเป็นผู้หญิงตลอดเวลา

นะฮะ ดีนะเขามีวิกหลายทรงเลย

อดีตต้องบอกว่าอดีตพระนักเทศเนาะ
ผันตัวเองมาทำธุรกิจแต่น้ำพริกนางอร่อยมากนะ

โค้เป็นใครก่อนต้องเป็นใครสักคนแล้วนะ

อันนี้ฮอลลีวูดไหมโค้เป็นสักคนในฮอลลีวูดไหม
แต่ขอให้ดูรู้เอาไว้นะคนเราเวลามันมีความสุข

จริงตอนนางเป็นพระนางอาจจะไม่มีความสุขเท่านี้หรอก
พร้อมกับระบุว่ารู้สึกทั้งตื่นเต้นและเป็นเกียรติอย่างสูงเลยนะคะ
ที่นิตยสารกรุณามอบรางวัลกับดิฉัน

ดิฉันไม่เคยคิดเลยว่าดิฉันจะมีโอกาสได้ร่วมงาน
หรือเข้ารับรางวัลที่เป็นเกียรติแบบนี้
เอ็นดูติดตามดิฉันผ่านทางโซเชียลต่าง

แต่เขามีวิกเยอะเขาหลายโศก

ทุกคำตอบของนางมีสติหมดนะ
พี่มด ฮะ ประเรียนเก้า สติ

น้องนางเป็นแบบนางรู้หมด
เป็นเหตุและเป็นผล

หลักธรรมทางพุทธศาสนาต้องมีเหตุ

นางคือตัวแทนของคำว่าเหตุและผลนะ
ว่าสมมุตินางจะด่าคนอย่างนี้แล้วผลมันเป็นยังไง

อ๋อ มากนะคะไม่ใช่อยู่ดีๆจะได้ไม่เขาต้องมีเหตุมีผลแหละ

ก็จริงอะแม่มีแต่เหตุไม่มีผล

เหมือนนางเอกคนนี้ไงในสายบุญ โอ้โห พี่ถ้าพูดถึงนางเอกสายบุญ
พี่นึกถึงใครเนี่ยรถเมย์อ่านข่าวมาจนแบบรู้เลยว่า
ถ้าพูดถึงนางเอกสายบุญต้องน้องเบลล่า
อินเดียค่ะ ไปเจดีย์พุทธคยา ใช่คือบินลัดฟ้าไปทำบุญไกลถึงประเทศ พุทธคยาเหมือนแม่ อ๋อนางไป ไปทอดกฐินกันนี่ใช่ไหม
มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่าเหตุบังเอิญไม่มีในโลก
ทุกอย่างล้วนถูกจัดสรรตามเหตุและผลนี่เห็นไหม
พี่ตุ้มผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นเจ้าภาพแสวงบุญในครั้งนี้ขอบคุณเฮียที่เป็นพรายกระซิบบอกให้พี่ตุ้มชวนเบลมาด้วยเป็นบุญของเบลและครอบครัว

เนี่ย ไม่เอาจริงนะเขาบอกปลายเดือนเนี้ยจำฉัดฉัดทองคำที่ไปทอดอยู่อยู่ที่เมื่อตอนฉัดทองคำอะ ฉัด
ตอนนั้นที่คนไทยหาเงินไปทำฉัดทองคำครอบอยู่ตรงพุทธคยาเขาจะมีพิธีล้างฉัตรกันอะ
เป็นช่วงเวลาพอดี ที่ทุกคน ใช่ เขาจะมีช่วงล้างแล้วตอนนี้อากาศมันเย็นสบายมาก
อินเดีย เนาะเบลล่ารานีแต่จุดตรงนี้พลังเยอะมากนะ ใช่ ใช่
เขาบอกว่าพุทธเจ้ากี่องค์หนูเป็นคริสต์ใช่ไหมลูก
พระพุทธเจ้ากี่องค์ก็แล้วแต่ตรงนี้เขาถือเป็นสดือโลก
พระพุทธเจ้าหลายต่อหลายพระองค์มาตัดสรุตรงนี้จุดนี้
เวลาที่ใครจะแบบตำแหน่งใหญ่หรือแบบว่าผู้นำระดับโลก
จะต้องมาจุดตรงนี้เขาถือว่าเป็นสดือโลก
พระพุทธเจ้าหลายพระองค์เนี่ยตัดสรุตรงเนี้ยตรงที่เบลล่าไป
ที่เป็นต้นโพใช่ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยไปนั่ง
เขาบอกแม้เอาน้ำวางไว้ก็ยังแบบว่าเป็นน้ำ

นี่คือความเชื่อสู่บุคคลนะคะปิดเบรกสักครู่แองจี้

เดี๋ยวมาค่ะ
มีคำถามจากพี่ปั๊บถึงพี่ปามี่ว่า
อยากรู้ว่าพี่ปามี่ร้องเพลงด้วยความรู้สึกยังไง
เมื่อมีเตามีกระทะมีอะไรต่อ

คือพี่ปั๊บคือรายต่อมาที่ได้ของจากแฟนคลับ

คือแตกต่างคือแบบเฟี้ยวอะไรอย่างนี้
คือพี่ปั๊บไปร้องเพลงที่ร้านโรงเล่าแสงจันทร์
แล้วก็ได้ของจากแฟนคลับเป็นของแปลกมาคล้องคอนี่ไง

อยากรู้จังเลยว่าพี่ปามี่คิดอะไรอยู่

สุดที่ปิ้งหมูกระทะด้วย เออไปร้องร้องไป
แล้วก็นั่งปิ้งเดินปิ้งหมูกระทะกันอยู่บนเวทีข้างนั่น

เลยนะวงเคลียร์อย่างเงี้ย ตั้งแต่เดือนนี้ไปนะคอนเสิร์ตแน่น

ใครไม่มีใครว่างนะพี่จะมาทอล์กรายการ หมด ไม่มี
ถามแพทแพทแพทเมื่อไหร่จะว่างกินข้าวกับฉัน
บอกแพทย์เพราะหนูมากินข้าวพี่ไปแล้วต่ออะไรอย่างเงี้ย
อั้นมาสามปี แบบว่าเรากลับมากันเนอะ

โอ้โหเดินสายเลย อัดแน่น อืม แม่
เคยมาปีหนึ่งอะตามงานจบตีสองอะแปดโมงเช้าเนี้ย
พระอาทิตย์ขึ้นยังร้องเพลงกันอยู่เลย ใช่ไหม
เหมือนชดเชย ชดเชย
ไปแล้วเนาะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะครับวันนี้
ก่อนครบธงชาติพี่กลับมาเจอกันวันนี้สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
สวัสดีค่ะ